โปรดติดตามตอนต่อไป

แอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีค่ะ

เหลือสองคนอีกใช่ไหมฮะแน่นอนทุกวันศุกร์และวันอังคาร
เราควรจะมีพิธีกรใหม่พิธีกรใหม่นี่หล่อ

พิธีกรใหม่เป็นพิธีกรที่ฉันทุกคน
เอาตรงนะฮะตัวมะดำเองเพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการไม่ถึงสิบนาที
เซอร์ไพรส์ว่าทำไมพิธีกรคนนี้มาจัดรายการกับมดดำได้ยังไง
คุณคิดว่าพิธีกรใหม่เนี่ยเป็นใครตอนแรกเมย์รู้ว่าพิธีกรใหม่คุณรู้สึกไงบ้าง
หนูเจอข้างล่างก่อนจะขึ้นมาเหมือนกันก็คือแอบว้าวมากเลยค่ะ

เขาตั้งใจเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยวันนี้จริง
เพราะฉะนั้นขอต้อนรับพิธีกรใหม่ของรายการข่าวใส่ไข่หล่อเข้มเห็นแล้วหิว

ขอต้อนรับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตฮะ
นี่มดดำกับรถเมย์

คุณจัดกับผมเนี่ยมันจะมีคดีเพิ่มนะ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยใครจัดกับผมเนี่ยล้วนจะมีคดีเป็นคู่คดีโดนฟ้องหมิ่นประมาทอยู่เสมอ

แต่เราไม่ทำอย่างนั้นแล้วใช่ไหมไม่โดนแล้ว

พอก่อนเหนื่อยปีนี้ปีเหนื่อยจะเรียกว่าปีชงก็ยังว่าได้

คุณชูวิทย์ต้องให้เรียกว่าคุณชูวิทย์
ปกติถ้าสมมุติเจอกันก็จะเรียกอาชูวิทย์
จะให้เรียกพี่ชูวิทย์หรืออะไรดีก่อน
โอ้โหเรียกพี่มันก็ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นไปหน่อย
เรียกอาตัวโน้นคนก็เรียกป่า

เอาเถอะเรียกอะไรไม่สำคัญ
สำคัญสาระเนี่ยใส่ไข่ให้เยอะแบบนี้ว่าเถอะ
เพราะฉะนั้นนะพิธีกรที่จะมาร่วมใส่ไข่กับ
เราแน่นอนอยู่เป็นทางการขอต้อนรับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตสู่ข่าวใส่ไข่
อย่างเป็นทางการเลยจริงนะเรามาเริ่มข่าวแรกคุณชุวิตได้ดูไหมฮะข่าวนี้
วันนี้คนพูดถึงกันเยอะจริงเลยว่า

ข่าวเกี่ยวกับการประกันตัวเด็กคนหนึ่งที่ถูกบุกไปที่บ้านเดี๋ยวให้รถเมย์เล่าให้ฟัง
ได้เลยค่ะคือจริงกรณีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้พี่หนุ่มมีการเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ
เรื่องของคุณบาส ที่แบบว่าออกไป เอามีดออกไปแล้วก็ไปทำร้ายคู่กรณีข้างนอก
ที่ว่ามีคนเสียชีวิตไปด้วยนะคะจากกรณีที่ในบายคนชื่อบายเนี่ยนะคะ
ขี่จักรยานยนต์ไปปาดหน้าจักรยานยนต์ของคุณบาสเขา
บาสเนี่ยขับรถไปดักหน้าแล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องใส่กันนะคะ
ต่อมาคุณบายก็มีการยกพวกรวมทั้งหมดหกคนไปตามถึงหน้าบ้านคุณบัส
พร้อมกับตะโกนให้ออกมาเคลียร์มาเคลียร์กันหน่อย
แล้วก็มีการคว่างปลาสิ่งของเข้าไปในบ้านจากที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
ก่อนที่บาสเองเขาก็จะคว้ามีดวิ่งออกมาไล่แทง
ดับไปสองเจ็บไปหนึ่งตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้เองตัวคุณบาสนะคะเขาก็หลังจากที่เขามีการประกันตัวออกมาเนี่ย
เขาก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยว่าไม่ใช่แค่ว่าหกคนเนี่ยมาแค่หน้าบ้านแค่นั้น
หลังบ้านก็มาด้วยแล้วก็มีการคว่างปลาพวกแบบก้อนหินต่างเนี่ยเข้าไป
จนเขารู้สึกว่าทนไม่ได้ก็เลยหยิบมีดแล้ววิ่งออกมา
ซึ่งวันนี้เองทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ค่ะพร้อมด้วยหมอปลาจีรพันธ์
พาคุณแม่แล้วก็แฟนสาวของคุณบาสเนี่ยค่ะ
มายื่นคำร้องต่อสารอาญาธนบุรีเพื่อที่จะให้ขอปล่อยตัวชั่วคราว
หลังจากที่ตำรวจสนเพชรเกษมเขานำตัวมาฝากขังเอาไว้ผลัดแรกนะคะ
ล่าสุดสารก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
เป็นผู้ที่มารดาของผู้ต้องหาไว้วางใจ
แล้วก็ไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์ในการนำหลักประกันมาวางต่อสาร
ก็เลยมีการอนุโลมให้ร้องขอประกันตัวเป็นนายประกันผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะ
จึงมีการอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาโดยตีราคาประกันอยู่ที่ห้าแสนบาทค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ร้องเสนอหลักประกันเข้ามาพิจารณาภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้
ฉะนั้นจะถือว่าไม่ติดใจขอปล่อยตัวชั่วคราว
ต่อมานายสาริสหรือว่าเสียเปียเนี่ยค่ะเขาก็เป็นนายประกันก็มีการนำเงินน่ะนะคะ
เงินสดจำนวนห้าแสนบาทมาวางเป็นหลักประกัน
สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ใช้เป็นหลักประกันในการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ทำสัญญาประกัน
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จะนำหมายปล่อยจากศาลเนี่ยไปปล่อยตัวนายณัฐวุฒิที่เรือนจำพิเศษธนบุรีย่านบางบอนต่อไปด้วย
ซึ่งเสียเปียนี่เขาเป็นคนออกหลักทรัพย์นะคะเป็นเงินสดห้าแสนบาทเนี่ย
เขาบอกว่าหมอปลากับเสียเปียเขายืนยันบอกว่าที่อยากจะเอามือยื่นมือเข้ามาช่วยรอบนี้เนี่ย
มาหา เรื่อง ใช่จึงตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจนกว่าคดีจะสิ้นสุด บุกไปถึง บ้านเลย
ส่วนในทางคดีทนายภัยศาลเองเขาบอกว่าขอเก็บเอาไว้เป็นสำนวนค่ะ

แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับฝั่งของนายบาสอย่างแน่นอน
เพราะว่าคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจน
เป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทนะคะ
แล้วก็ทีมกฎหมายจะติดตามการทำสำนวนคดีของทางตำรวจ
จะมีการสอบสวนกลุ่มคู่กรณีเพิ่มเติมหรือไม่เนื่องจากว่าพฤติกรรมของกลุ่มคู่กรณีเนี่ยเข้าข่ายความ
หลายข้อหาเลยทีเดียวทั้งทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ข่มขู่คุกคามด้วยนั่นเองนะแล้ว ป๋าวันนี้ป๋าข่าวนี้คนดูกันเยอะ แล้วแล้วไอ้บาสนี่โดนเขา

คงไปแข่งมอเตอร์ไซค์กันหรือไปขับเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค

ใช่แล้วเสร็จปุ๊บบาสเองเนี่ยค่ะเขาก็เลยขับ

ทีนี้เนี่ยคนชื่อบายเองเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยยกพวกรวมอีกหกคนเนี่ยไป ที่บ้าน ไปที่บ้าน
ไปที่บ้าน ไปทำไมตั้งหกคน ของบาส ก็เหมือนไปจะไปเอาเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะไปเอาเรื่องบาส

พาไปตั้งหกคนเนี่ยนะ อยากจะไป เคลียร์ตะโกนร้องเอาของเข้าของปลาเข้าไปในบ้านใช่หลังบ้านก็มี

ที่คุณบอกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาส

มันก็บอกว่างั้นมาเดี่ยวกันไหม อ่าตัวตัวกันหรือเปล่า อืม
แต่นี่มาหกคนอันนี้มันข้อสังเกตแล้วว่าหกคน
ทีนี้ของที่คุณปลาเข้าไปคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยแม่งก็อยู่บ้านโทรศัพท์เรียกตำรวจสิ
อยู่ในบ้านอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านนี่มันยังอยู่นอกรั้วใช่ไหม
ตะโกนด่าปลาของเข้าไปก็โทรศัพท์เรียกตำรวจแต่ไอ้บาสเนี่ยอายุเท่าไหร่นะ

นั่นน่ะสิมันก็เลือดร้อนนะสิมันจะทนไหวเหรอใช่ไหมบอกมึงท้ากูมากใช่ไหม
มึงอยากเคลียร์ใช่ไหมมาเลยวิ่งออกมาพร้อมกับ

เพราะมีผู้เสียนี่เนี่ย อาวุธอย่างนี้นี่ ออกมามีดสปาร์ต้า สองเล่ม ฮะ เออผมว่านี่มันไม่มันมีดหรือเปล่า เนี่ย เออสปาร์ต้าเลยนะ มันออกมามันก็เอามาป้องกันตัวหรือไง มีดสปาร์ต้าสอง เล่ม
หรือว่าออกมารู้อยู่แล้วมึงตั้งหกคนกูคนเดียวกูก็เสียเปรียบอยู่แล้วกูก็ต้องมีของ
แล้วพวกนี้มันแก๊งไหนหรือเปล่ามีรอยสักหรือเปล่าแก๊งนู้นแก๊งนี้หรือเปล่า มันอยู่แถวบางแคอืม
แล้วถามจริงนะผมก็อยากจะพูดให้เรื่องพวกนี้ให้กับชาวบ้านได้เห็นได้คิดเดี๋ยวก็มีอีก
คืออยากรู้จริงๆ ถ้าเรียกตำรวจแล้วมันจบไหมคุณว่าจบไหมอะ ในความคิด คุณเอาความคิดของกบเรียกตำรวจ
ถ้าเรียกตำรวจ อาจจะไม่มี จบไหมมาทันตำรวจมาทันก่อนหรือเปล่า จบไหม ไม่ใช่ ตำรวจมาแต่พรุ่งนี้จบเปล่า
ว่ามาลืนนี้ยังเจอกันอีกหรือเปล่า มันไม่จบใช่ไหม เพราะว่ามาลืนก็ยังเจอกันอีก จริง ต้องเจอกันอีก
มาเรื่องก็ยังเจออีกยังไม่จบนะเว้ยตำรวจก็อาจจะหยุดได้แค่เฉพาะตอนที่มีเรื่อง
แต่ไม่จบใช่ไหมอย่างนี้เอาจบเลยไหมกลัวมีดออกมาเลยเลยเรียกว่าสมัครใจ
ถูกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทเอาถามกลับกันไอ้หกตัวนั้นมันมีอาวุธไหม
มี เขาบอกว่ามีไหมฮะ มีมีดไหม มีมีดหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราดูกันเรา ดูกันหกคนที่ไปบุกบ้านเขาเป็นยังไง อ่า คือ ต้องไปทีละสเต็ป
คนนั้นมากกว่าจริงแต่มีอาวุธไหมผมขอถามต่อไป
แล้ว ถ้าเกิด กระถางต้นไม้เนี่ยรถเมย์คิดว่าเป็น อาวุธหรือ เปล่า เป็นอาวุธไหม
กระถางต้นไม้หรือว่าอิดเป็นอาวุธเปล่า ถ้ามันวางเฉยๆมันไม่ใช่อาวุธถูกไหม เป็นนะ
แต่ถ้าเหมือนขวดอย่างเงี้ยทุบไปแล้วเป็น ปากฉลามอ่า
มีไหมซึ่งเขาบอกหกคนมีไม้กวาดไม้กวาดทางมะพร้าวใช่ไหมฮะ
เขามีกระถางอย่างที่คุณชูวิทย์บอกนะครับมีกระมังกระมังแล้วก็มีไม้หน้าสาม
ไม้หน้าสามใช่ไหมอ่าไม้หน้าสามนี่ก็ยังพอเข้าเข้าอาวุธชัดเจน
ดังนั้นก็ต้องมาต่อสู้กันว่าระหว่างหกคน กับ ตัวไอ้บาสคนเดียว
ไม่ตอนแทงเนี่ยมันเอ้าสารละเอียดนะเวลาสู้อะแทงทีเดียวบันดาลโทสะ
อะคุณชูวิทย์ช่วยดูรูปนี้ฮะป๋าชูป๋าชูช่วยดูรูปนี้นี่นี่
คือบุกไปถึงบ้านเขา นี่ ก็เหมือนกับไปลุมเขาอะ
อันนี้คือคลิปนี้ที่เปลี่ยนเลยจริงว่า
ไปทำร้ายเขาถึงบ้านนี่คือกล้องจากวงจรปิด
ทุกคนก็เลยให้ความสงสารหรือให้กำลังใจกับบาทที่โดนลุม
บาทมันใจถึงไงหนึ่งต่อหกอะเออ
ว่าคนไทยก็ชอบอยู่แล้วอะ คนเดียวแล้วสู้ลุมหกคนเนี่ย
หกคนมาลุมคนเดียวอะ เขาไปบุกเขาถึงบ้าน
อันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่ อะ อะอะ
ถ้าอยู่ในกรณีนี้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวได้ไหมคะ ไม่ ป้องกันตัวเนี่ย
มันต้องมีเหตุเฉพาะคือผม ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง
ตัวอย่างหนึ่งให้ นะ ได้ นี่ก็เป็นอย่างนี้แต่เราขออนุญาตเล่ามา
สักนิดเนื้อกันนะป่าชูเอาง่ายคือบาทอยู่บ้านแล้วล่ะ
ไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ย ไม่รู้เขามีอะไรเกิดขึ้นกันมา อ่า
อาจจะไปเบิ้ลรถใส่กันหรืออะไรตามเด็กวัยรุ่น แต่บาสเข้าบ้านแล้ว
แต่หกคนนี้มาถึงหน้าบ้านแล้วก็พร้อมกับไม้กวาดทางมะพร้าวเอ่ย
ไม้การามังกระทังเพื่อที่จะมารุมทำร้ายบาส เขาก็เลยบอกว่า
คนก็เลยเฮ้ยอยู่ดีเขากลับบ้านแล้วอะยังจะมารุมทำร้ายเขาที่บ้านอีกเหรอ
นี่ไม่ลงเหรอ มันด่านะหน้าบ้านไม่ใช่เหรอท้าทาย อ่าท้าทาย แล้วก็
ผมมีกรณีหนึ่งให้ศึกษาเนื่องจากว่าผมติดคุกมา
ไอ้คนที่เก็บศพอยู่ข้างผมเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เลย เออ
อย่างนี้ไอ้นี่ขับรถกลับเข้าบ้านเหมือนกันผ่านวินมอเตอร์ไซค์
น้ำที่พื้นเนี่ยกระเด็นไปโดนวินมอเตอร์ไซค์ อืม
มอเตอร์ไซค์ก็โมโหนะครับตามมาที่บ้านเอามีดเข้ามา
ไอ้นี่มันเห็นมอไซค์ถือมีดเข้ามาในบ้านด่ามันชักปืนยิงใส่
สิบสองปี ก็ในบ้านเหมือนกัน อืม ในบ้านด้วย
ก็ถือว่ามีอาวุธแต่ว่าสามารถยิงขึ้นฟ้าได้สามารถขู่ได้
ใช่ไหมถ้าเกิดไอ้บาทไม่ใช่อายุยี่สิบเอ็ดอายุสักสามสิบสี่สิบ
ไอ้บาทอาจจะบอกเฮ้ยกูมีมีดนะเว้ยมึงเอากับกูเหรอ
กูเรียกตำรวจแล้วนะเดี๋ยวตำรวจมาก็อาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่ง
อืมทีนี้พอออกมาบัตรวิ่งเลยใช่ไหมวิ่งออกมาเลยใส่มาเต็มที่
ก็อย่างว่าแหละอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง กำลังร้อนไงแล้วมึงท้ากูใช่ไหม กำลังร้อน
มึงท้ากูนะดีแล้วดีแล้วมึงท้ากูนักมาเลยเจอกันซะหน่อย
เอามีดมาไอ้พวกนั้นก็เลยวิ่งหนีเลยใช่ไหมวิ่งหนีแต่ลุง
ลุมตะลุมบอลกันอยู่เมื่อกี้ ลุมไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ไอ้นั่นมีมีด

กลุ่มไหนหรือเปล่าคะ คือในคุกเนี่ยมันก็มีแหละนะอ่า
ซุ้มบางแคซุ้มลาดพร้าวซุ้มอีสานก็แบ่งเป็นซุ้ม
คำว่าซุ้มเนี่ยมันมาจากในคุกเออมันมาจากในคุก
ว่าไปนั่งทับซุ้มเขาไม่ได้เอออย่างนี้อาจจะมี
อันนี้อันนี้บางแคไอ้นี่ลาดพร้าวไอ้นี่บางซื่อ
ดังนั้นผมถามว่าทำตายไปกี่ศพนะ ตายไปสองเลยเหรอ สองค่ะ
เอามีดในระหว่างที่ทุกคนลุมคงจะเอามีดถ้าสมมุติเรามองกันใน
มุมที่วันนี้ชาวเน็ตหรือทุกคนก็บอกเห็นใจบาสเนี่ยเอานี้เอาเอาในใน
ในมุมของทุกคนที่เขาเห็นใจบ้านเพราะว่ามาบุกเขาถึงบ้าน
เหมือนจะลุมทำร้ายเขาเขาก็มีมีดเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องจ้วง
จ้วงจ้วงเพื่อปกป้องตัวเองอันนี้คือคนก็มองกันอย่างนี้
มองอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันยังไม่ได้เข้าไหม
มันปลาของเข้ามามันด่าถูกไหมมันมันก็ไม่ถึงขนาดจะต้องตายเปล่า
เออมันต้องไปถึงขนาดว่าเอากันแค่ว่าหัวแตกเอากันแทบบาดเจ็บ
แขนหักหักขาหักไอ้รุ่นผมเนี่ยมันแค่ตัวต่อตัวอย่างนี้มันหกลุมหนึ่ง
คิดกลับกันไอ้บาทมันก็ต้อง มันอดไม่ไหวอะคุณเข้าใจไหม
คุณต้องคิดถึงวัยด้วยอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ไม่ไหวแล้วมึง
มึงท้ากูอย่างนี้แล้วอยู่กับใครเนี่ยบ้านที่บ้านเนี่ย แฟนค่ะ แฟนเขา
ก็อาจจะบอกได้ผมก็อยู่กับแฟนอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโดนทำร้ายหรือเปล่าหรือบุกมาหรือเปล่า
ใช่ไหมผมก็ต้องออกไปป้องกันตัวเองใช่ไหมโดยการไล่แทงตายไปสองศพเลย
เออมันก็ ข้อหารับประกันได้เลย ก็โดนไปสามข้อหาด้วยกัน
ต้องไม่มีข้อหาไตรตรองมีไตรตรองไหม อ่านี่เราย้อนกลับไปดู
เราไปดูกัน มาให้เมื่อกี้มีสาม เพราะอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการไต่ตอง
เป็นถือว่าบันดาล พยายามฆ่าโดนสองแปดแปดหรือเปล่า นี่
เขาไม่มีมาตรา อ่าพกพาอยู่แล้ว แล้วก็พกพาอาวุธมีด
แต่สองแปดแปดเนี่ยไม่ไต่ตรองถ้าสองแปดเก้านี่คือไต่ตรอง
ไต่ตรองไต่ตรองนี่ประหารชีวิต แต่พยายามฆ่าเหรอฮะ
ก็เอ้าก็ไอ้นั่นบาดเจ็บไม่ใช่เหรอมีคนบาดเจ็บด้วย
บาดเจ็บแล้วมีเสียชีวิตสอง ถ้าบาดเจ็บก็ต้องพยายาม ถูกไหม
มันต้องเข้าหาพยายาม แต่วันนี้ประกันตัวออกมาเนี่ย
นะและออกไปเนี่ยคนเดียว อ่า ไม่ได้ออกไปไป นี่ไม่เข้าใจคนไทยนะ อืม
รถเมย์คุณเข้าใจไหมถ้าสมมุติว่าผมไปเคลียร์
ผมก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านเมื่อกี้เนี่ยครับ
เฉียวกับผมอะทำไมจะต้องด่าผมอะ
ไปคนเดียวก็ได้นะแต่อันนี้มันไปตั้งหกคนนะ

ก็แสดงว่าเจตนาอันนี้ก็ต้องมองกลับมาที่เจตนา
คือถ้าเราคิดถึงสังคมตะวันตกฝรั่ง
ฝรั่งมันคงไม่มีมาเฮ้ยแม่งเฉียบเฉียวกูพามาหกคนไปถามมันดิ
มันยังเก่งมันก็คงไปคนเดียวนะฮะอยู่อยู่เมื่อกี้อยู่ด่าอะไรไอ
มันก็จะจบง่ายๆนะเออI sorry เฮ้ยขอโทษ นะ คือตร งไปตร ง อืม
อย่างนี้ไม่ได้เหรอคนไทยทำไมจะต้องเลือดร้อนจนป่านนั้น

แต่หลังจากนี้คุณป่าชูมองว่าอย่างนี้น้องเขาจะจบยังไง

มันต้องโดนอยู่แล้วโดนน้อยโดนมากนี้แล้วแต่ศาล
แต่ถามว่าไม่โดนเลยเนี่ยวันหลังเดี๋ยวเกิดเขาทำกันอีกอะ
แต่บางคนตอนนี้กระแสสังคมเลยบอกเฮ้ยทุกคนเห็นใจน้องบาทหมด
กระแสสังคมกับกฎหมายมันไม่เหมือนกันนะ

แต่การกระทำเนี่ยมีคนล้มตาย
และเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาท

คู่กรณีจะโดนอะไรฮะที่เหลือสามคน
กรณีที่มันที่มันบาดเจ็บใช่

แต่ว่ามันอาจจะโดนเบาไง

แต่บายนิดบอลเยอร์อะไรเนี่ยที่บาดเจ็บอยู่เนี่ย

มีการลงรอลงอาญาอะไรอย่างนี้ไหมครับของบ้าน

แล้วแต่สารพิจารณาแล้วแต่ข้อมูลหลักฐาน

อย่างนี้มีคนตายนี่โดนแน่นอน
แต่สังคมให้ความเห็นใจบาทแน่นอนเพราะ คนไทยเนี่ย
อยู่ บ้าน อืม ขี้ สงสาร เชื่อผมเถอะไอ้บาสมันคนเดียวไง
ทำไมบาสเป็นคนเหมือนโดนลุมกระทืบอยู่เนี่ยเออ
ป่าฮะตอนนี้ระหว่างที่เราจะจัดรายการอยู่
ก็ขอขอบคุณ ความรู้เรื่องกฎหมายด้วย จริง เนาะเอาละ ใช่
เราต่อกันเลยเกี่ยวกับยอดผู้ป่วยโควิด
ผมพูดกับคุณหน่อยหนึ่งได้ไหม นะขอขอขอขอบ่นหน่อย ได้ฮะ อะให้ป๋าชูบ่นให้เต็มที่
กว่าวันใช่ไหม คุณคิดว่าคนที่มันจะไปเที่ยวเนี่ย สิบหกวัน
มันวางแผนแค่สิบกว่าวันหรือเปล่า เออมันไม่ได้มา หมายถึงเขาจะเตรียมตัวมา

ไม่รู้ดังนั้นเนี่ยนะ

อันนี้รู้แค่ห้านะเพราะท่านนายกท่านพูดห้า
แต่ก็บอกว่าข่าวหลังออกมาบอกเป็นสิบประเทศ

นั่นแหละเรื่อยนั่นแหละก็ยังไม่รู้ไง
เพราะว่าไอ้คนนี้เรื่อยมันก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหม
จะไปเที่ยวทีจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวก็ต้องมีวีซ่าล่ะ
ไหนจะเตรียมกระป๋องจองตัวเครื่องบิน
มันไม่ได้ขึ้นรถเมย์ไปเที่ยวบางแสนนะ
ดังนั้นผมถึงบอกว่ามันก็ประหลาดนะนี่อีกสิบกว่าวันเองนะ
ถูกค่ะ มีข้อมูลอะไรมีระเบียบอะไรไหมที่จะได้รู้บ้าง
แล้วเดี๋ยวไปไปมาเนี่ยไอ้สายการบินเนี่ยจะเหมือนบาหลีหรือเปล่า
มันเปิดประเทศแต่ไม่มีเครื่องบินไม่มีเครื่องบินไป
ไม่มีเครื่องบินเข้าบ้านเรา เออแต่อย่างไอ้ไอ้ไอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย
มันมีด้วยใช่ไหม มันมีภูเก็ตแซนด์บ็อกเราเปิดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ที่ใครไปภูเก็ตแซนบล็อกไปเที่ยวทีนี้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองใหญ่
และการเปิดประเทศนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ผม ว่าไอ้คนดีใจที่สุดเนี่ยตอนนี้อืม
มันไม่ใช่ฝรั่งที่จะมานะ เออไอ้พวกผับอะ ไอ้พวกผับ คนไทยเนาะ
ผับได้เปิดอยู่แล้วผับเราประกาศเปิดหนึ่งธันวาคม
อ่างพวกอ่างเนี้ยขัดอ่างรออะไรมึงไอ้หาปิดไปปีสองปีแล้วเนี่ย
เอออ่างปิดมากี่ปีแล้ว ปีแล้วมึงอะขัดรอเลยมึงจะเปิดเดือนสิบสองแล้วเนี่ยไอ้พวก
ต้องใช้ ว่าอ่าง เนี่ยขัดรอเลย ไอ้พวก ฝรั่งมัน เออพวกฝรั่งผมว่ามันไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกนะ
เพราะว่ามันมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมันคงไม่บินตรงมาเที่ยวไทยเที่ยวเดียว
มันมาไทยแล้วยกตัวอย่างเราไปยุโรปแล้วกัน
คงไม่ไปฝรั่งเศสประเทศเดียวเราก็อยากจะไปสวีทเพราะมันอยู่
ไหนก็ไปสักนั่งเครื่องบินตั้งสิบกว่าชั่วโมงแล้ว

มันมาประเทศไทยเนี่ยมันก็อยากจะไปเที่ยวเขมรหรือเปล่าล่ะ
ลาวไหมเวียดนามไหม
และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ไทยกลัวฝรั่งนะ

แต่ว่าตัวสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้
หมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก รายด้วยกัน

แล้วใครกลัวไหม

เปิดแล้วคนมามันเที่ยวแบบกลัวกลัวหรือเปล่า
แต่เขาที่เขาบอกไง เพื่อเพื่อปากท้องอะที่นายกเขาวันนั้นนายกเขาแถลง มีสองกระแส
ถ้าสมมุติเราเห็นนายกแถลงผ่านรวมการเฉพาะกิจนายกก็พูดเลยว่า
เขาก็เข้าใจแหละเรื่องสุขภาพชีวิตคน

ไม่มีกินก็ห่วงไม่มีกิน
ห่วงโควิดกลัวติดโควิดก็กลัว
แต่นายกท่านก็พูดไว้แล้วนะเราก็ยอมรับความเสี่ยง

แต่คราวนี้ปัญหาที่เราต้องต้องเข้าใจคือ

เรื่องวัคซีนเนี่ยขอนิดนึงเลยนะ

เอาเรื่องด่วนเป็นเรื่องสโลเรื่องช้าหมด

ผมเคยตั้งความสงสัยกับตัวเองนะ

ทำไมต้องมีขั้นตอนเยอะแยะนะ
จะซื้อวัคซีนก็ต้องบอกต้องเอาเงินมาก่อนสิ
ไม่เอาเงินมาไม่บอกจำนวนมาแล้วจะไปซื้อถูกเหรอ

เออนี่ไงนี่ไงนี่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี่ไง
ก็เพิ่งเซ็นไปไงโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เลยต้องไปเอาเงินจากคนที่อยากจะฉีด

พอเอามามัดจำเสร็จก็เอาเงินมัดจำเนี่ย

องค์กรเพศรัชกรรมก็ไปทำกระบวนการสั่งซื้อ อืม
และอีกว่าจะเซ็นได้กว่าจะสั่งได้กว่าจะมาได้
ไอ้คนที่จะฉีดมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ยรอนาน
ขอยกเลิกขอเงินคืน ไม่คืน
คืนไม่ได้แล้วเพราะว่าส่งไปให้องค์กรเพศรัชกรรมแล้ว
คุณคิดดูแล้วกันนี่ขนาดเรื่องด่วนนะ
แต่วันนี้เขาบอกว่าโรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสต

เรามีการลงนามความร่วมมือกับสถานพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ซึ่งเอกชนรายนี้ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย
เพื่อที่จะนำวัคซีนมากระจายแก่ประชาชนนะคะ
โดยผ่านระบบโรงพยาบาลเอกชน
ในจำนวนหนึ่งแสนโดสจากจำนวนทั้งหมด
เพื่อจะมาใช้ฉีดให้กับผู้ป่วยแล้วก็บุคคลทั่วไป

โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดนะคะ

ธรรมศาสตร์ร่วมกับเอกชน ข่าวดีนะเนี่ย เรื่องดีนะ ค่ะ

หรือเราอาจจะรอหลายคนก็จะรอโนวาแวคกันอยู่เยอะพอสมควร

แต่อันนี้น่าจะแต่เราไม่รู้อันนี้น่าจะต้องจ่ายเงินหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอความ ต้องดูว่าต้องจ่ายเงินคือโอเคแหละ
วันนี้คนจะสับสนว่าจ่าย
ที่บอกว่าจะเอาเข้ามาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินอีกหรือเปล่า

อ้าวโมเดอร์น่าเราจ่ายกันเอง
รัฐบาลจ่ายไปเปิดจะเปิดประเทศแล้ว
ใจดีหน่อยเถอะ จ่ายไปเลย

นี่ แม่อานำร่องไปให้ก่อนเลยเพราะว่า
พ่อเป็นฝรั่งแม่แม่เป็นคนบุรีรำ คนนี้ฮะนี่คนนี้เลย
ลูกลูกครึ่ง ลูกครึ่งดัง ระดับฮะ แล้วน้องเขาพยายาม present ความเป็น
โลกระดับโลกตอนนี้ระดับโลกฮะ อยู่เกาหลี แต่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่เกาหลีค่ะไปเกิดที่เกาหลีไปเกิดที่เมืองไทย
ไม่ใช่ดังดัง ไม่ได้ดังที่ไทยแล้วใคร ไปดังที่เกาหลี
อยากจะเชิญมาอยากจะเชิญมาเปิดประเทศเหรอ มาที่เขาที่งาน
เขาดาวที่ภูเก็ตของที่เขาแพลนเอาไว้เนี่ย เขาดาวภูเก็ต
ใช่ค่ะเพื่อจะเรียกให้นักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนคลับ
ต่างจากทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวภูเก็ตในวันนั้นด้วย
นี่ต้องมีเจ้ามือนี่ไม่ใช่แบบอะไรเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ

ก็ยังไม่รู้แต่เบื้องต้นที่รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
โอเคล่ะค่าตัวศิลปินไม่ว่าจะเป็นคุณลิซ่า

แต่ไอ้งบประมาณงบประมาณทั้งหมดที่เราจะต้องจัดอีเวนต์

เห็นไหม ที่อย่างนี้คุณยอมจ่ายได้

คุณจะกลับมาที่วัคซีนว่าทำไมวัคซีนเราจะต้องซื้อ
เออนั่นน่ะสิคนไทยมันแปลกไหมล่ะ

คุณยอมจ่ายห้าร้อยคุณอ้างว่าต้องไปเอาศิลปินเอาคนดังมา

ดังระดับโลกเขาก็ชื่นชมภูเก็ตแซนบล็อกเราคุณชูวิท

รัสเซลโคค่ะพอดีว่าเขาเนี่ย
รัสเซลโคเป็นดารา เลย เป็นดาราระดับฮอลลีวูด

ก็คือมีการเข้ามาที่เมืองไทย

เอ้ยนี่ดังนี่ ดังมาก
ก็มาที่เมืองไทยอันนี้คือไม่ ต้องแบบว่า มาแล้ว มันมายังเนี่ย มาแล้ว
แล้วมัน มันมาลงปุ๊บเนี่ย มาอยู่ภูเก็ต
มันไปถ่ายสายไฟฟ้าไทยทำไมเหรอ มันมันมันมันมันมีอะไรข้องใจเกี่ยวกับ
สายไฟฟ้าไทยคุณอาเขาคิดดูขนาดเขาลงภาพเขียนคำว่า
แสดงว่าเขาต้องตั้งใจแล้วว่านี่แหละ มันประทับใจมาก
ในฝันต้องมาเป็นแบบนี้ ทำไมไม่ถ่ายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ไม่ถ่ายชายหาด เออจริงคุณชูวิทย์พูดบอก
แล้วมันถ่ายสายไฟเราไปทำไม สายไฟเราก็สวยดีอยู่แล้ว สายไฟ
มันเป็นสารพัดสายมันมีทั้งสายเคเบิ้ลสายนู้นสายนี้
ประเทศไทยอะ คุณชูวิทย์เราคิดไม่ถึง
มันมันสงสัยมันนะไอ้ไอ้มันชื่ออะไรนะไอ้รัฐ
มึงมาภูเก็ตมึงก็ไปถ่ายอมันบุรีถ่ายทะเล
ถ่ายชายหาดขาวมึงมาถ่ายสายไฟฟ้ากูทำไม
มันชื่นชมด้วยเหรอชื่นชมสายไฟกูรู้ป่ะ

นี่คือป่าชูติดใจว่าทำไมจะไม่ถ่ายทะเลสวย

มีแสดงว่าเขาอาจจะต้องคิดว่ามากรุงเทพ
ฉันจะต้องได้เห็นภาพนี้ในฝันสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมา
ต้องเห็นสายไฟระยงระยางกันเยอะ
มันประชดนะเนี่ย มันประชดนะมันเหมือนมันประชดเรานะมันชม
ฝรั่งมันชอบอย่างนี้ชมอย่างหนึ่ง
ชายหาดสวยนะเสร็จแล้วมันก็ไปขึ้นรูปสายไฟ
คือไอ้สายไฟเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราของกรุงเทพ
นี่คุณรัสเซลเขาบอกว่าเขาพูดถึงประเทศไทย
บอกว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนชื่นชอบ
แต่ไม่ใช่ที่ที่ผมเคยไปนอกจากหกแห่งหรือมากกว่านั้น
ท่าอากาศยานกรุงเทพรัฐบาลไทยมีสิ่งที่ยอดเยี่ยม
ถ้าคุณได้รับวัคซีนครบตามกำหนด
คุณสามารถบินไปยังภูเก็ตและเดินทางรอบเกาะได้อย่างเสรี
เออแล้วผมก็สงสัยอย่างหนึ่ง ฮะ
ผมเห็นข่าวบาหลีทำไมไม่มีเครื่องบินไปลงเลยสักลำเดียวเนี่ย
มันเพราะอะไรมันสู้ภูเก็ตเราไม่ได้

เออผมว่าภูเก็ตเราเจ๋งกว่ามึง
ภูเก็ตเราสวยกว่าบาหลีมึง
พูดจริงว่าอาจจะภูเก็ตเพราะอะไรเพราะว่าบาหลีไม่มีใครไปลงเลย

เพราะว่าไทยภูเก็ตรัฐบาลวางแผนดีมึง
เออขนาดไอ้รัสเซลนี่มันยังมาเลย
เขามาถ่ายภาพยนตร์พอดีเลยต้องไปลงภูเก็ตก่อน
ตอนนั้นของสนามบินที่กรุงเทพยังไม่เปิด ยังไม่เปิด

ก็เข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะมาถ่ายภาพยนตร์ที่กรุงเทพ

ไอ้สายไฟเนี่ยมันมีใต้ดินเหมือนกัน
ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป
ไทยเราไม่ได้รวยเหมือนออสเตรเลียอะไรอย่างนี้

เอาละแน่นอนคนทักทายคุณชูวิทย์เข้ามามากมายเลยนะฮะ

เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่พรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ต้องมาคุยกันนิดนึง

สัปดาห์หน้ามีวันหยุดเดี๋ยวว่ากันค่ะคุณผู้ชม
ผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ
ละพรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติของประเทศไทยฮะ
คุณชุวิตทุกทีเล่นสลาก โอ้วันหวย

คนเขาอยากให้คุณชุวิตบอกเลขเด็ดนะ

เอาเหรอฮะ เสียดาย เออ แก่แล้วจะไปเล่นอะไรได้

ราคายังไงตอนนี้ไปใบเท่าไหร่คะพี่
บาทอย่างที่บอกเขาบอกว่าห้ามขายเกินแปดสิบบาท
วันนี้เก้าสิบหกบาทงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ย

ปรากฏว่าใกล้จะเปิดประเทศแต่การซื้อขายลอตเตอรี่ซบเศร้า

เนื่องจากว่าตรงกับงวดกลางเดือนแถมมีพายุเข้าฝนตกหนัก
แล้วก็น้ำท่วมกันอยู่ตอนนี้ต้องยอมรับว่า
อะมันเพิ่งผ่านเทศกาลกินเจเพิ่งออกเจกันวันนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาลอตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่า

สูงก็คือเราขายแปดสิบบาทแต่เขาขายกันเก้าสิบหกบาทตอนนี้
นี่มันเขาพูดกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะ

คือแปลกนะคนไทยเนี่ยอะไรที่แก้ไม่ได้นี่ก็จะพูดจัง

แก้หวยแพงนี่เหมือนแก้รถติดอะ

คุณอยากจะแก้รถติดเหลือเกินอยากจะเลือกผู้ว่าอยากจะแก้ปัญหาจราจร

ว่ามันแก้ไม่ได้ ก็ซื้อไปแล้วกันเก้าสิบหกบาทอยากซื้อเปล่า

เมื่อใบหนึ่งมันเป็นเก้าสิบห้าเก้าสิบหกบาท
ก็ส่งผลให้คนเดินขายลอตเตอรี่ลายย่อยบางส่วนเนี่ยถอดใจ

คุณรู้ไหมหลักการง่ายเลยนะ

หลักการง่ายเลยนะคือหลักการเศรษฐศาสตร์

เบอร์ศูนย์ศูนย์ คุณก็จะเลือกเบอร์เด็ดเบอร์ดังเบอร์หวยเบอร์โน่นเบอร์นี่ ไม่เอา
คุณอยากจะได้เบอร์อย่างนั้นคนอื่นก็อยากจะได้เบอร์อย่างนั้น
ก็อย่างนั้นมันถึงต้องขายแพงไงถ้าคุณซื้อเบอร์ไหนก็ได้

เออ เออถ้าคุณเขียนเบอร์เองก็เขียนไปเลยอะคุณจะเอาเบอร์อะไรเบอร์เลยไม่มีขึ้นราคาเลย
ก็แบบออนไลน์ เออไม่ใช่ออนไลน์คุณเดินเข้าไปในร้านขายของชำอะ
โต้แล้วคุณเขียนไปเลยหกเบอร์อาจจะเอาเบอร์อะไรหนึ่งสี่สามสี่สองศูนย์หนึ่งเขียนไปเลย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
มีคนทำแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
ลอตเตอรี่ออนไลน์บางรายเนี่ยตอนนี้เขาบอกปิดแผงชั่วคราวนะฮะเนื่องจากอะไรราคาแผงลอตเตอรี่อะมันสูงเกินไปแล้วเขา
อย่างนั้น คือส่งผลให้สลากเนี่ยนะฮะเหลือใบละแปดสิบแปดบาทขณะที่ผู้ค้าลอตเตอรี่เปิดเผยว่างวดนี้คงขาดทุนแน่ๆขายไม่หมด
แน่นอนเพราะอะไรต้นทุนเนี่ยต้นทุนที่เขารับมานะคนขายเขารับมาใบละเก้าสิบบาท เขาบอกเลยเขารับมาใบละเก้าสิบบาททำให้ต้องขึ้นใบหนึ่งเนี่ยสิบบาทก็อยู่ที่ร้อยบาทบางคนบอกขอสักยี่สิบ
ไหมไว้กินค่าข้าวค่าน้ำค่าร้อนก็เป็นร้อยถึงร้อยสิบบาทชุดสองใบเนี่ยเริ่มต้นที่สองร้อยยี่สิบนะคุณชูวิทย์ จริง แต่ต้นข้ามขายเกินแปดสิบบาทถูกไหมแม่ อะก็เขารับมาเก้าสิบบาทแล้วใช่
ยังไงอะนะจนนักเสี่ยงโชคบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยงวดเนี้ยมันแพงเหลือเกินไม่สู้ ไม่สู้เพราะว่ามันเจอเออทุกอย่างเนี่ย แล้ว ไม่ซื้อเลย ผม ผมว่ามันคิดไม่ไม่เป็นนะ อืม
คุณคิดว่าคุณจะได้กำไรเพิ่มเป็นยี่สิบบาทใช่ไหมเวลาคุณทุกคนหวังจะถูกรางวัลเป็นล้านทั้งนั้นน่ะ ไม่ไม่มีใครอยากหวังถูกรางวัลร้อยหนึ่ง ถูกเอ่อได้ซื้อแผงยี่สิบบาทก็คงจะได้กำไร อืม
ยี่สิบบาทเลยไม่เอาไม่ใช่เพราะว่าคนซื้อแพงสิบบาทยี่สิบบาทแต่ได้ถูกรางวัล
ทีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านออกมาชู

นี่รีบชูไม่มีใครไปสนใจ
แต่ที่สนใจคือไอ้เบอร์ที่ต้องการมันไม่ได้
หรือเปล่าไม่ใช่สินะฮะเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถใคร

เขาบอกห้าชุดเนี่ยอยู่ที่พันถึงพันสองนะครับ
ซึ่งก็อย่างที่บอกกันบอกพันถึงพันสองห้าใบอะ
ที่เขาพูดกันที่เขาไปจับตาที่คุณถามว่า
ทะเบียนรถใคร วันนี้ทะเบียนรถที่คนจับตามองมากที่สุด ทะเบียนรถใคร
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ บิ๊กป้อม ทำไมอะ บิ๊กป้อมอะ แทงผิด
ทำไมพี่ป้อมแทงผิด โอ้โถ คุณเอ้ย เลขตามไปหมดแล้ว นี่ทะเบียนรถพี่ป้อม
วันนี้คนก็ไปหาซื้อกันมากเป็นป้ายทะเบียนที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
แล้ววันนี้คณะคอรมอแล้วก็มีสอสอของพักพลังประชารัฐเนี่ย
เพราะเป็นครั้งแรกที่บิ๊กป้อมลงอีสานหรือเปล่า

รถอะไรไปซื้อของเขาไปเดี๋ยวเขารวยกันตั้งเยอะ

แต่เขาบอกว่าวันนี้ปรากฏว่าคนกำลังลุ้นว่าอ้าวแล้วท่านรอง
ท่านรองนายกจะนั่งรถทะเบียนรถอะไรมา
ปรากฏท่านรองเนี่ยท่านรองนั่งมาเบอร์แปด
เกลี้ยงแผงเลย หมดเลย
ศาสตร์คำนวณถ้าเกิดออกวันเสาร์เป็นเลขเบิ้ล
แปดเนี่ยมันมันไหลต่อนะ
ทำไมอะ มาไหลต่อเพราะว่าจีนเนี่ย
ในภาษาจีนฮ่องกงเนี่ยกวางตุ้งเนี่ยแปดก็คือ

เลขแปดแปดทะเบียนแปดแปดที่ฮ่องกงนี่ ห้าหกสิบล้านอะ
ทะเบียนบ้านแปดแปดก็ยาก

แปดเนี่ยโอ้โหภาษากวางตุ้งภาษาจีนเนี่ยคือ
ปาดปาดก็คือแปด ปาดปาด เงินเงิน

จีนชอบแปดดูสิมีโป๊ยเซียน

อ่า เนี่ย มันเหมือนไม่เหมือนกันนะเออเออ แปดเซียน
เผื่อมีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้เรื่องนี้มีสิทธิ์ลุ้น
แต่วันนี้ทุกคนก็เลยแบบว่าอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่าแปด

เป็นใบละร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบแล้วก็แบบว่าเขาบอกว่ามีการใบ้มีห้าหก

นี่คุณจะใบ้หวยเปล่า มีหน้าวันนี้ผมว่ามีหน้าพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหม เขาว่าอย่างนั้น
แม่บ้านผมเนี่ยมันไม่ทำงานมันนั่งมองต้นไม้
ผมก็ได้สงสัยนะว่ามันนั่งมองอะไรต้นไม้นิ่งเลยนะ
ผมนั่งดูตั้งนานมันเหมือนกับมันเข้าสิงมันมองต้นไม้
ผมเป็นไรมองต้นไม้จะดูว่ามันออกเลขอะไร
เลขลอยออกมาดูต้นไม้ยังโอเคหรือจะไปดูไอ้เหลือมดีคะ
อันนี้ไอ้เหลือม มีไอ้ มีเหลือมด้วยเหรอ

คือนายจตุพรพวงพยอมนะคะ
ก็เป็นอาสาหน่วยจับอสรพิษมูลนิธิสว่างราชบุรีค่ะ
เขาก็มีการได้รับเหตุแจ้งมาเนี่ยนะคะ
ให้ไปจับงูเหลือมงูขนาดใหญ่เลย
แล้วก็หลบอยู่ใต้ฐานพระประธานภายในโบสถ์วัดบ่อมะกรูดค่ะจังหวัดราชบุรี
เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับพระพิสุขสงฆ์
เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าใต้ฐานพระประธานซึ่งเป็นลักษณะเนี่ยนะคะมีช่องขนาดใหญ่ถูกปิดทับด้วยแผ่นไม้อัด
โดยบนแผ่นไม้เนี่ยพบคราบแล้วก็มูลของงูแต่ยังไม่พบตัวค่ะก็เลยค่อยเปิดแผ่นไม้
ก็พบว่าเอาละจ้ะเจ้างูนอนซุกอยู่ตรงนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้อุปกรณ์จับงูออกมาได้สำเร็จใช้เวลาประมาณห้านาที
ท่ามกลางพระลูกวัดนะคะแล้วก็ชาวบ้านมายืนดูกันเต็มไปหมดเลย
ซึ่งงูหลวมที่พบเนี่ยเป็นเพศผู้น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
มีความยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร แล้วก็มีลักษณะนี่คือท้องป่อง
คาดว่าน่าจะกินนกเข้าไปหนึ่งตัว
โดยงูเหลือมตัวดังกล่าวมีลายขีดเป็นรูปไม้กางเขนที่หัวด้วยนะคะ
แตกต่างจากงูเหลือมทั่วไปที่จะเป็นแบบว่าเส้นเดียว
ยาวตั้งแต่ท้ายทอยไปถึงจมูกสีเกล็ดตรงปากเหมือนสีไข่มุก
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าเป็นงูศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคลาภค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่างูเนี่ยน่าจะเลื้อยหนีน้ำขึ้นมาหากิน
แล้วก็เข้าไปซุกอาศัยอยู่ใต้ฐานพระ
เนื่องจากว่าในพื้นที่มีฝนตกชุก
แห่งที่มีน้ำท่วมขังด้วยก็ทำให้อากาศเย็นแล้วก็ชื้น
กระทั่งมีพระลูกวัดเนี่ยมาพบเข้าก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเข้ามาช่วยหน่อย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ

เหรอเมื่อไหร่จะเลิก

คือตีเรื่องงูบ้างเดี๋ยวเห็น
ไอ้ จิ้งจก สองหัวมาก่อนนั่งตีนะเขามาเข้าอยู่ใต้ฐานพระเนี่ยนะให้ ละเลิกอบายมุข ฝัน ฝันเห็นค่ะ
ก็ยังตีเป็นหวยอีกคือเอาให้พอเลยนะคนไทยนะ

วันนี้ต้อนรับป่าเราต้องรีบไปเบรกโฆษณาก่อน
เพราะว่าเวลาเราจะหมดแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องดาราให้ป่าฟัง
เปล่า พักกันสักครู่ฮะ

ผิว นี่เลยมา ป่ารู้จักเจมส์จิไหม?
โหผมยังไม่ได้แก่มากถึงขนาดไม่รู้นะ

อันนี้มุกใช่ไหมคะ

ล้อเล่นน่ะรู้จัก
ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวคือเมื่อวานนี้ต้องยอมรับฝนตกเยอะ
น้ำก็อย่าใช้คำว่าน้ำท่วมน้ำรอการระบาย

เมื่อวานฝนตกหนักน้ำมากพายุเข้าเนี่ยนะ
เขาบอกว่าดาราตอนนี้ก็ต้องรีบไปถ่ายละครกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาเราเราหยุดกันเยอะ

ตอนนี้ก็มีแต่ละครเก่ารีรันกันอยู่เนี่ย
คราวนี้เขาก็เร่งถ่ายละครกันแบบอย่างรัวเลย
คุณเจมส์จิเนี่ยเขาก็เจอฝนถล่มหนักเลยเนี่ย

พร้อมกับข้อความความบันเทิงวันนี้ทะเบียนรถหายไปกับน้ำ
งานนี้คนเสี่ยงโชคบอกไม่ได้สนใจเลยนะฮะ เลขอะไร อืม อืม
มาถึงว่าทะเบียนรถ เลขอะไร เลขอะไร เลขทะเบียนอะไร
คนก็ไปถามเออน้องก็เยอะว่าสรุปแล้วทะเบียนที่หายไปเนี่ย
เลขอะไร ยังไม่เห็นบอกเลยปรากฏว่าถ้าสมมุติทะเบียนหา น้องเจมส์จีบอกไหมอะ
อย่างนี้ต้องไปเสียเงินเท่าไหร่อะต้องไปแจ้งสวยแล้วแม่แม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าในทะเบียนหลุดอย่างนี้เราต้องไปเสียเงินใหม่เนาะ
เสียสิไม่เสียได้ไงได้ฟรีต้องทำต้องเสียตังค์
ใช่ไหม แต่พูดถึงเนี่ยน้ำที่ท่วมเนี่ย
ไปถูกทะเบียนรถเขาหายไป คนอยากจะรู้ว่าทะเบียน หายไป ทะเบียนรถอะไร
ของ คุณ น้องเจมส์จิอ๋อ เจมส์จินี่รวยหรือเปล่าล่ะ น้อง เจมส์จิ
เบียนรถรถเขาอะสี่หก สองตัวท้ายนะ อ่าสี่หกอะ อ่า คุณไปซื้อก็ได้ จริงเหรอทะเบียนรถเธอสี่สี่หก อุ้ยจริงเหรอคะ หนูถามก่อนเลยรู้ไหม ปรากฏว่า อุ้ย อ๋อทะเบียนท้ายรถ
มจิสี่หก เออ ผมไม่ต้องถามหรอกคุณถามผมเถอะผมรู้ทุกเรื่อง เออผมรู้ทุกเรื่อง จริงเหรอถามผู้จัดการก่อน ถามผู้ นี่

ขนี้บ้านของผู้ชายคนนี้หนูตามทุกวัน

คนนี้บ้านเขาอยู่ที่ไหนคะ ต้น
นึกว่านายนพัฒน์นี่เลย

โหตอนนี้คือหมายถึงคุณชูวิทย์ออกกำลังกายอย่างนี้ทุกวัน

คือการวิ่งเนี่ยเป็นการวิ่งเพื่อชีวิต

คนทุกคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายมาวิ่ง

สกิลคือตีเทนนิสตีก๊อฟก็ทำไป

เพราะสมัยก่อนผมวิ่งหนีตำรวจ
โอ้วิ่งหนีตำรวจเก่ง โอ้ โห เออ

จ้ะเดี๋ยวเรากลับมากันนะ

วันนี้ที่มาเชิญผมมา
ผมอยากจะก่อนจะลาเนี่ยผมสงสัยอะไรอย่างหนึ่ง

แสดงว่าเป็นชอบมดทำไมคุณชื่อรถเมย์ เหรอโอ้ พ่อทำรถเมย์ ทำรถเมย์ คุณอาถามชื่อ ถามหนูนะเพราะว่า วันนี้ขอบคุณวางว่าคุณเอาวันหลังนะ
นี่คือบรรยากาศใหม่ของข่าวใส่ไข่เราลุ้นกันต่อไปว่าใครจะมาร่วมแจมกับพวกเรา นะครับ ค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยกลับมาอาทิตย์หน้าแน่นอนไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ